ได้เวลาของอร่อยแล้วไหนก็พูดถึงเรื่องของมะละกอ
แต่ไม่ได้พาไปกินมะละกอนะจะพาไปกินไก่ทอด
ไก่ทอดสูตรเด็ดที่หอมหวน
หอมด้วยกลิ่นสมุนไพรกรอบนอกนุ่มในสไตล์แดนใต้ของแท้

อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงตลอด

มีสามข้าวมีข้าวหมกมีข้าวเหนียว
มีเป็นข้าวเจ้าข้าวสวยครับ
จุดเด่นรสชาติผมมันจะจะไม่ค่อยเหมือนกับที่อื่นครับผม

แต่ว่ามีการดัดแปลงใส่เครื่องเทศ

ผมชื่อใบไม้ครับผมร้านไก่ทอดใบไม้ครับ

ไก่ร้านนี้เริ่มจากส่วนบนก่อนเลยครับส่วนบน

ถัดมาหน้าอกจะเป็นปีกไก่ครับ
แล้วถัดลงมาจะเป็นสะโพกครับ

แล้วส่วนหนังไก่มีแต่ตอนนี้ยังยังไม่หมดไปแล้ว

แล้วก็คนที่อยู่แถวนี้คนทำงานแถวนี้
บางทีก็คนที่มาเที่ยวผ่านมา

ก็ หลากหลาย

สองร้อยตั้งแต่ช่วงคนเหมือนเปิดเทอมก็จะเพิ่มหน่อย
บิดเพลงจะลดลงเนี่ย

เปิดอยู่ที่ราชมงคลคลองหกครับ

เที่ยงถึงสี่ห้าทุ่ม
จะมีหยุดบ้างแต่ส่วนมากไม่ค่อยหยุด

แปดสี่ ศูนย์แปดเจ็ด สี่หกแปดห้าครับ ให้พี่พูดสโลแกนร้านให้ผมหน่อย
รู้หน้าที่มีวินัยกินไก่ทอดครับ